มาดูต่อกันที่สาวสวยสุดเก่งคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับโบวี่อัธมานั่นเองค่ะ
ทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตที่ว่าเพราะอะไร
เพราะว่าทำบ้านยังไม่เสร็จสักทีแต่หลายคนบอกว่าเวลาสร้างบ้านทีเนี่ยหลายคนงบบานปลายนะคะ
แต่สำหรับโบวี่เหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นค่ะ
เราไปเจอเขาระหว่างมาร่วม โครงการ และกิจกรรมปลูกต้นไม้และปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติรวมใจไทยปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดินนะคะนี่ไง งาน ดีๆค่ะ
โบวี่เล่าให้ฟังว่าทำบ้านมาก็หลายปีแล้วนะคะคุมเข้มทุกอย่างเลย
พยายามห้ามใจตัวเองค่ะไม่ตามใจมากเพราะไม่งั้นงบบานปลายแน่นอน
ก็เลยตั้งใจจะทำให้ดีที่สุดเพื่อครอบครัวนะคะใช้เวลา สร้างแล้วก็ตกแต่งนะพี่แจ๊ค สี่ปีแล้วยังไม่เสร็จเออ แต่ว่าโบวี่บอกว่า พยายามแล้วนะปีนี้จะต้องเสร็จให้ได้เลยค่ะเอาไปฟังหน่อยซิบ้านใหญ่เนาะอืม โอ้โห สี่ปีเลยเหรอ
ค่ะ ก็ยังพอควบคุมได้อยู่เพราะว่าประหยัด ตกแต่งใช้สอยอย่างประหยัด
แล้วก็คิดว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะเสร็จภายในทันปีนี้ค่ะ

คิดว่าจะตกแต่งบางส่วนในบ้านที่มันสำคัญสำคัญก่อนเช่นครัวห้องรับแขกห้องนอน
อันนี้คือเพื่อให้เราเข้าอยู่ได้โบไม่อยากทำเสร็จทีเดียวแล้วเข้าอยู่
เพราะว่าบางทีแล้วเราไปอยู่จริงเราอาจจะไม่ชอบ

คุณพ่อแบบอยากให้รีบสร้างให้เสร็จไวคุณพ่ออยากย้ายแล้ว
ตั้งใจสร้างบ้านหลังนี้คือก็คิดว่าถึงแต่งงานไปก็คงไม่ได้ย้ายออกไปอยู่ที่อื่นนะคะ
แต่ว่า ก็อาจจะไม่ได้แต่งงานก็ได้ แต่งงานเหรอเอ้า งบไม่เยอะนะก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วกันอย่างที่บอกไปเนี่ยโบวี่กระซิบหลังไมค์นะตอนนี้ยังไม่คิดแต่งเพราะคุณแม่เนี่ยยังไม่อยากให้แต่งงานให้อยู่กับแม่ไปนานๆก่อนแต่ว่าไม่ขอลงรายละเอียดนะจ๊ะอะได้ฟังแบบนี้ไม่รู้ว่าโอมได้ฟังเนี่ยจะน้อยใจหรือเปล่า แฟนเด็กจะว่ายังไงนะคะอะไม่เป็นไรนะคะคนนี้ก็สาย